ส่วนอีกงานหนึ่งไม่ใช่งานของใครที่ไหน

งานวันคล้ายวันเกิดของเธอที่ผ่านมา
นอกจากบรรดาเพื่อนสนิทนะคะ
แก๊งเซเลปต่างแล้วเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งคนที่เราจับตามองคือใครรู้ไหม

ไฮโซฟลุ๊กวรวุฒิไงคุณ

คนสนิทของคุณแม่อ้ำนี่แหละค่ะ
หลายคนที่อยากรู้ว่าในงานเนี่ย

หนึ่งในคนที่จะให้คำตอบเราได้

วันนั้นพี่เขาก็มีส่วนในการร่วมกับ
เป็นจัดงานของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลายท่านรวมกันอะไรอย่างนี้
ก็คือเหมือนกับจัดให้อ้ำด้วย
ตัวของฟุ๊กเองเขาก็เป็นคนที่น่ารักดีเฟรลี่ดี
แต่ว่าอันนี้เรื่องของการคบกันมันก็ต้องอยู่ที่คนสองคนเนาะ
จริงแล้วเพื่อนก็แบบยังไงก็ได้อะ

ถ้าพูดถึงความสมควร
ก็โอเคก็เหมาะที่จะแต่ง

ถ้าสมมุติว่าถ้าคิดว่ายังไม่ใช่อะไรอย่างนี้
ค่อยดูดีกว่า
หลังจากวันเกิดหนึ่งวันนะคะ
อีกหนึ่งคนสำคัญของสาวอ้ำ
หลานมายูคนนี้นี่เอง

ก็มาขอแบบมอบของขวัญให้กับน้าอ้ำเช่นเดียวกันนะคะ
อย่างที่เราได้เห็นคลิปความน่ารักของสองน้าหลานกันไปแล้ว
ถ้าใครอยากรู้ว่าประทับใจยังไง
ต้องให้คุณแม่เมย์มาเล่าต่อค่ะ
อ้ำก็เลยพยายามจะทำอะไรดีให้ให้มายูแบบ

พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มท้อง

จะต้องเอาเข้าไปยัดเป็นแบบมีเบบีบ้าง
แล้วก็ทำเป็นมายูนะอ้ำเห็นไหมเบบี
คือจะให้ให้มายูสนใจอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายมายูมองแล้วก็น้าอ้ำทำอะไร

รับรองว่าถ้าน้าอ้ำมาโรงเรียนแตกค่ะคุณ
ใช่แต่ว่าคุณอ้ำเนี่ยเขาทุ่มสุดตัวทุกงานเพื่อหลานนะ